คุณผู้ชมนับถอยหลังนะคะเหลือเวลาอีกยี่สิบเอ็ดวันก็จะถึงวันเลือกตั้งนะคะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันรายงาน
ซึ่งบรรดาผู้สมัครผู้ว่ากทมก็เดินสายหาเสียงช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานในเมืองกรุงนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามจากสองสนามเลือกตั้งผู้ว่ามหานครค่ะ
เริ่มต้นกันที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะขึ้นเวทีปราศัยย่อยที่ลานจอดรถตลาดหมู่บ้านธนสินในเขตบึงกุ่ม
ขายนโยบายสี่ด้านที่จะผลักดันเพื่อสวัสดิภาพที่ดีของคนกรุง
โดยเฉพาะเรื่องปากท้องกับแนวทางผลักดันให้มีจุดผ่อนผันค้าขายเพิ่ม
แล้วก็สนับสนุนเงินกู้ยืมสำหรับสำหรับคนที่ขาดเงินลงทุนตั้งตัวนะคะ
ส่วนนายชัชชาติสิทธิพันธ์เมื่อคืนนี้ นั่งรถตุ๊กตุ๊กลงพื้นที่หาเสียงตอนกลางคืนแบบนี้เลยค่ะ

ลงพื้นที่ไปชูนโยบายผู้ว่าเที่ยงคืนนะคะ
ไปสำรวจย่านเศรษฐกิจกลางคืนทั้งซอยนานาเยาวราชแล้วก็ย่านเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
หวังกระตุ้นศักยภาพธุรกิจกลางคืนและเพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงานคนกลางคืน
โดยเน้นดูแลเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มไฟส่องสว่าง
เทศกิจตรวจราแล้วก็มีรถราบริการคนเลิกงานกะดึก
ค่ะ อืม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อ๋อ ให้แรงงานกลางคืนกลับบ้านอย่างปลอดภัย นี่ ก็ดีนะ อืม ค่ะ
อะขณะที่ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ
ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนสุขสวัสดิ์ห้าสิบแปด
เพื่อผลักดันนโยบายกองทุนจ้างงานชุมชน
อัดฉีดงบลงทุนชุมชนชุมชนละหกแสนบาท
นำไปจ้างคนในชุมชนทำงานดูแลผู้สูงอายุเด็กอ่อน
ดูแลความสะอาดแล้วก็ดูแลความปลอดภัย
ซึ่งจะสร้างจ้างคนนะคะได้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น อัตรา
ช่วยให้คนว่างงานมีอาชีพมีรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ลุยฝนเลยนะคะ
ขอคะแนนให้กับนายสิทธาธิวารีที่เขตหนองแขม
อาสาเข้าไปทวงคืนเงินในกระเป๋าทวงคืนความสุข
และทวงคืนประชาธิปไตยให้คนกรุงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ดันกองทุนเครดิตประชาชนเพื่อคนตัวเล็ก
บำนานประชาชนเดือนละ สามพัน บาท
แล้วก็เพิ่มพื้นที่ค้าขายให้คนกรุงมีที่ทางทำมาหากิน
นี่เป็นบรรยากาศหาเสียงค่ะ

เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังพยายามพิจารณานโยบายของแต่ละท่าน
ที่จะลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
รวมถึงตัวเราเองนี่แหละค่ะชาวกรุงทั้งหลาย
อย่าลืมนะคะรวบรวมปัญหาของคุณ

ว่าที่ผู้ว่าเนี่ยว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
เพราะไทยรัฐตอนนี้อยากจะเชิญชวนชาวกรุงทุกคนค่ะ
มาร่วมบอกเล่าแชร์ปัญหาที่เกิดขึ้น
คุณใช้โซเชียลมีเดียอะไรก็ได้ที่เป็นโซเชียลมีเดียส่วนตัวของคุณนะคะ
โพสต์ภาพคลิปข้อความได้หมดเลย
แต่อย่าลืมติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานคร
แท็กนี้จะเป็นการรวบรวมปัญหาของชาวกรุงทั้งหลายนะคะ
และหลังจากนั้นเราจะนำเสนอต่อไป
ว่าตอนนี้กรุงเทพมีปัญหาอะไรที่ต้องการ
อยากจะให้เข้ามาแก้โดยด่วนค่ะ